สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับเช่นเคยมาเจอกันในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
เราจะย้อนกลับไปดูนะครับว่าตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาโลกของเราใบนี้นั้นต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติอะไรบ้าง
เริ่มต้นเหตุการณ์แรกนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสอง ที่ทากิจสถาน
เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณทางที่ตะวันออกของทากีกิสถานนะครับแรงสั่นสะเทือนรู้สึกไปไกลในหลายประเทศ
ศูนย์กลางแผ่นดินไหวในครั้งนี้ลึกลงไปใต้ดินเพียงแค่ ยี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น แผ่นดินไหวในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สอง คนนะครับ
รวมไปถึงบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายกว่าห้าร้อยหลังคาเรือน
ไปต่อกันที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนครับเป็นครั้งแรกที่ทางการต้องออกมาประกาศเตือนภัยเรื่องของมลพิษทางอากาศในระดับสีแดงนะครับ
ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดจากทั้งหมด สี่ ระดับ หลังเกิดหมอกควันหนาทึบปกคลุมกรุงปักกิ่ง
และให้โรงเรียนงดการสอนในช่วงเวลาที่มีการประกาศเตือนภัยในระดับสีแดง
นี้ครับ ขณะที่หลายพื้นที่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษรวมไปถึงบางพื้นที่ของสกอตแลนด์
ที่นี่ต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักน้ำท่วมจากอิทธิพลของพายุเดสมอนที่พัดเข้าถล่ม
โดยฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมทำให้ประชาชนหลายหมื่นคนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
ระบบสัญญาณโทรศัพท์มือถือบางพื้นที่ไม่สามารถที่จะใช้การได้
ถนนหลายสายต้องปิดนะครับในขณะที่มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองคน
รวมถึงประชาชนอีกหลายร้อยคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนในพื้นที่ประสบภัยครับ
สหรัฐอเมริกาครับตอนนี้ผู้ว่าการรัฐวอชิงตันต้องออกประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อรับมือกับภัยพิบัตินะครับ
เนื่องจากหลายพื้นที่ของรัฐวอร์ชิงตันต้องเผชิญกับอิทธิพลของพายุฝนแล้วก็พายุทอร์นาโด
พัดเข้าถล่มในหลายพื้นที่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังดินถล่มบ้านเรือนเสียหายตลอดจนถนนหลายสายถูกตัดขาด
ซึ่งมีประชาชนได้รับผลกระทบหลายพันครัวเรือน
เนื่องจากระบบกระแสไฟฟ้าถูกตัดขาดนะครับแล้วก็น้ำท่วมขังไม่ต่ำกว่าสิบเซนติเมตร
แต่พื้นที่ป่าทางตอนกลางของเม็กซิโกขณะนี้เนี่ยนะครับ
กำลังต้อนรับอคันตุกะประจำฤดูกาลครับอย่างผีเสื้อโมนาชนะครับ
หรือว่าผีเสื้อจักรพรรดิหลายสิบล้านตัวเลยทีเดียว เดิมทีเนี่ยนะครับ
พวกมันจะอาศัยอยู่บริเวณทางฝั่งตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือของแคนาดาครับ
เมื่ออากาศหนาวเย็นลงผีเสื้อที่มีปีกสีส้มดำเหล่านี้
ก็จะพากันมุ่งหน้าลงใต้เดินทางกว่า สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร
มายังป่าสนบนเทือกเขาทางตอนกลางของประเทศเม็กซิโกที่อากาศอุ่นกว่านะครับ
แต่จำนวนป่าที่ลดลงรวมไปถึงสภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นณขณะนี้
รวมไปถึงการใช้ยาฆ่าแมลงทำให้จำนวนประชากรผีเสื้อจักรพรรดิลดลงทุกๆปีครับ
ไปสัมผัสกันต่อนะครับกับอากาศเย็นที่ไอซ์แลนด์นะครับ
เพราะว่าที่นี่เขากำลังทำถ้ำน้ำแข็งให้กับผู้คนเข้าไปลองใช้ชีวิต
รวมไปถึงชมความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับที่จากแต่ก่อนเนี่ยนะครับ
เราเคยแต่ชมความสวยงามแต่ภายนอกในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เราก็จะได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสความอัศจรรย์ของโลกน้ำแข็งจากด้านในครับ
ที่ถูกจำลองเป็นสถานที่ต่างไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เป็นสะพาน
รวมถึงอุโมงค์คนเดินนะครับ นี่คือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับโลกของเราใบนี้
ตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับจะสังเกตได้ว่า
ภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นนั้นก็ล้วนแล้วแต่เกิดจากการแปรปรวนของลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก
รวมถึงในเมืองไทยเองฤดูหนาวปีนี้อาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสอากาศ
หนาวเย็นเหมือนปีก่อนหน้านี้ดังนั้นเราทุกคนต้องเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ในการช่วยโลกของเราใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้
รวมถึงการลดละเลิกการทำลายทรัพยากรทางธรรมชาติ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ